ผู้ชายคนนึงนะตัวใหญ่เลยคุณผู้ชม
คือมีการขับรถมาปาดหน้า

ปมนี้มันเกิดจากอะไรเดี๋ยวดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
คนวิพากษ์วิจารณ์บอกมันเหมือนพวกสำนวน
เก่งกับหมาซ่ากับเด็กกับคนแก่เลยนะฮะ

จนคนตะโกนว่าพอแล้วพอแล้วดูสิ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะสิบเก้าธันวาคม
อยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวซอนไพรที่เพชรชบูรณ์
ผู้ชายตัวใหญ่หัวร้อนเขาแสดงพฤติกรรมแบบเกรี้ยวกราดมากเลยนะ
ตวาดชี้หน้าดาเอามือมาทุบหน้าอกของคุณตา

ค่อยขี่สามล้อพ่วงข้างมาแบบนี้ค่ะ
ข้อมูลจากเพจที่มีการแชร์คลิปนี้นะ
บอกว่าผู้ชายตัวใหญ่เนี่ย บอกว่าคุณตาเนี่ยขับรถปาดหน้า
แล้วก็เลยตามมาปาดรถของคุณตาคืนลงมาด่า ครับ

แต่ผู้ชายตัวใหญ่นั้นระงับอารมณ์ไม่อยู่ค่ะ
พลั้งมือมาทุบเข้าไปที่อกของคุณตา

คือผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยเขาตะโกนด่า
แล้วก็บอกว่ารู้ไหมรถกูซื้อมาเท่าไหร่

ทีนี้ทั้งเพื่อนแล้วคนใกล้ชิดของผู้ชาย

หนุ่มอ้วนต้องทำพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าคุณตาไปขโมยกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ของหนุ่มอ้วน

ทีนี้หนุ่มอ้วนก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มาตามเอากุญแจคืน
ส่วนที่ทุบเนี่ยทุบไปอย่างแรงเพราะว่าตอนนั้นโมโหนะคะ
ซึ่งหลายคนก็ลงความเห็นว่าถึงคุณลุงจะไป
คุณตาจะไปขโมยกุญแจรถมา
แต่ก็ไม่ควรทำร้ายร่างกายคุณตาไหม
จะใช้สารเตี้ยตัดสินปัญหาแบบนี้เหรอ
ควรไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายดีกว่า
แต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจสภเมืองเพชรบูรณ์เห็นคลิปนี้แล้ว
เดี๋ยวจะเรียกตัวชายตัวใหญ่หัวร้อนมาสอบถามข้อเท็จจริง
แล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ